ไม่ใช่ว่าเลี้ยงกระบือแล้วก็โคอย่างเดียวนะ
ผมก็เพิ่งรู้ว่าชาวบ้านที่อำเภอเทิงจังหวัด
เชียงรายนะครับเขาหาวิธีการ
เอาหญ้าเนเปียไปบดเป็นอาหารให้กุ้ง ให้ปลาด้วย นะครับโอ้ โห ใช่เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมนี่แหละครับขับมอเตอร์ไซค์แป้นๆ ไปนะครับแน่ อ๋อเหรอ ฮะอ๋ อ กุ้งกับปลาก็กินได้เนาะ ครับ โอ้โหนี่แต่ทุ่ง

นี้บรรยากาศดีดีเนาะเมื่อสักครู่นี้เห็นเห็นแล้วสดชื่น สวย ชื่นแล้วก็ภูเขาด้วยนะครับกลุ่มเกษตร
ในพื้นที่หมู่บ้านร่องริวหมู่ที่สิบสอง ตำบลเวียงอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายพากันปลูกหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งครับ ปลูกไว้บริเวณหลังบ้านของตัวเองนะครับบนเนื้อที่ตั้งแต่ สองถึงหก ไร่ ซึ่งเมื่อตัดแล้วก็เก็บเกี่ยวแล้วก็จะ ครับครับ
ไปเข้าเครื่องหั่นหยาบ พอหั่นหยาบแล้วก็นำไปเข้าเครื่องบดให้ละเอียด แล้ว นี่นี่นี่ครับแล้วก็แปรรูปครับคุณบุ๊คคุณดาวครับ แปรรูปเสร็จปั๊บไปผสมกับรำ อ่าฮะนี่ฮะ บดละเอียดแล้วฮะ ครับ
ร็จปั๊บโอ้โหน่ากินมากนะ น่ากินเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะพี่ทิศเป้ค่ะ สำสำหรับอาหารสำหรับเอ่อ กุ้งหอยปูปลาเขาเนาะ นะครับ อาหารปลานะครับ ครับผม นี่พี่ทิเป้เป็นปลาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
นำไปใช้โปรยเป็นอาหารเลี้ยงกุ้งกล้ามกาม
ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนในการซื้อหัวอาหารเม็ดที่มีราคาแพง

โตเร็วมากแล้วก็มีขนาดใหญ่
รวมทั้งลดปัญหาน้ำเน่าเสียอีกด้วย
ด้านประมงอำเภอเทิงก็บอกว่าโอ้เป็นเรื่องที่ดีมาก
เล่าถึงที่มาที่ไปของย่าเนเปียนปากช่องหนึ่งว่า
เป็นย่าลูกผสมซึ่งกรมประสุทธิ์
ปรับปรุงสายพันธุ์ให้เหมาะสมกับสภาพอากาศของประเทศไทย ครับ
โดยปลูกง่ายตายยาก
ตอบสนองต่อการใช้ปุ๋ยได้ดี
เมื่อนำไปแปรรูปเป็นอาหารสัตว์แล้ว
แปรรูปตั้งแต่กุ้งปลาวัวควาย
สัตว์จะโตไวน้ำหนักดีครับ
ซึ่งสามารถใช้ทดแทน อาหาร สัตว์ได้หลายชนิดนะครับ การนำไปใช้นะครับนอกจากใช้กับปลาแล้วนะครับสูตรนี้สามารถ
ใช้กับเป็ดกับไก่กับหมูนะครับ
สัตว์ได้ทุกชนิดเลยนะครับฉะนั้นการที่เรา
ลดต้นทุนการผลิตนะครับ ถ้าเราซื้ออาหารปลานะครับ ก็ตกกิโลหนึ่งประมาณ ยี่สิบห้า บาทนะครับ แต่ถ้าเราทำ
สูตรอมรฟีดหกสี่หนึ่งนะครับ ต้นทุนเราอยู่ที่ไม่ถึง ห้า บาท สำหรับสูตรอาหารเลี้ยงสัตว์ สูตรอาหารเลี้ยงสัตว์นะครับย้ำง่ายๆนะครับ ครับ

ค้นพัฒนาโดยนายอมรพุทธสัมมา

โดยใช้ส่วนประกอบคือย่าเนเปียสองเดือน

ผสมรำสี่ส่วนและหัวอาหารปลาอีกหนึ่งส่วน
หรือที่เรียกกันว่า หกสี่เอียวครับแม่ฟัง แล้วคุ้นๆนะครับหกสี่ เอียวนะฮะ ขณะที่หลายหน่วยงานได้ส่งเสริมให้มีการปลูกหญ้าเนเปีย อืมครับ

โดยเปิดฝึกอบรมทั่วทุกตำบลเป็นการลดต้นทุน
และเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรนั่นเอง

สูตรดีมากนะครับสูตรหกสี่เอี่ยวนะครับ

ปกติเห็นแต่เลี้ยงกระบือและคุณโคนะฮะ
ตอนนี้นะครับเลี้ยงปลาลดต้นทุนดีมาก